ได้โพสต์ข้อความระบุว่าพระนางช่องดังไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
นานทีเครื่องรีโมทเขาจะเขียนสักทีเนาะ ปกติ ใช่คุณแม่ ต้องมีมูหรือเปล่า
มีข่าวซุบซิบว่าพระนางนะพระเอกนางเอกไม่เคยได้ยินคำว่าพระนางมานานแล้วเนาะ
แต่ในมือถือโทรศัพท์กำลังพูดคุยกับใครสักคนนึง

ก็คิดว่าเธอน่าจะมาเดินซื้อของเข้าบ้าน
แต่นอกจากที่จะเจอนางเอกขายาวแล้ว
เจอพระเอกไม่ใหญ่

แต่ที่จริงแล้วปลายทางคือคุยกันเอง
ก่อนที่สุดท้ายพระเอกจะขึ้นรถ

แค่นี้รู้แล้ว เลยเห รอ แค่นี้ รู้ฉันยังไม่รู้เลย

เดี๋ยวรถเมย์ต้องไปดูในคอมเมนต์ของ

ก็ต้องไม่ใหญ่ก็ต้องเล็ก

แล้วบอกว่าเนี่ยแม่บอกว่าขายยาด้วย
แสดงว่านางเอกคนนี้ต้องมีความเป็นแบบ

หล่อสวยทะลุหน้ากากอนามัยแบบนี้

จริงปีสองปีนี้ยังมีฟิลกันแบบอย่างนี้อีกเหรอ?

เหมือนข่าวก่อนหน้านี้ที่โพสต์แบบสุดแซ่บอะ

มีคุณแม่แฟนรายการส่งมา

ดูใจค่ะคุยกันได้มันก็ไม่แปลก

จริงทุกวันนี้มันยังมีการแบบเดินเปิดตัวกันไม่ได้เลย

ที่ยังไม่ได้อยากพูดอะไรนะตอนนี้

แล้วมีคนส่งเดี๋ยวคุณผู้ชมขอบคุณมาก

แต่หนูแต่หนูสองคนนี้ที่เล่นละคร
เดินสวนไปสวนมาโทรศัพท์เนี่ยเป็นคนที่เล่นละครเก่ง

รู้อยู่แกจะทำเป็น ไม่รู้ ไม่ฉันไม่รู้ เมื่อกี้
ไม่รู้อีกเหรอนี่ฉันไม่รู้ ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน ก่อนสิสี่สิบ รู้ว่าคุณแม่กำลังจะขึ้นเป็นผู้จัดละคร
เขาต้องซ้อมเล่นละครแม่เนาะ ละครที่ไหนล่ะ

ปิดแน่แต่เขาก็ไม่ได้เปิด

รอน้องออกมาพูด ไม่แต่วันนี้ แต่วันนี้ หรือเขายังไม่พร้อม เลิกกับแฟนเก่า เปิดตัวไปแล้วมันไม่ใช่ไง
แองจี้เธอเป็นโปรดิวเซอร์รายการนั้นอยู่นะ
ที่มีคำถามนี้พี่เห็นนะพี่เห็นจากรายการนะ

มาถามแต่ครั้งนี้ตอบป้าตือนะคะ ไม่มันเป็นข่าวเยอะแยะเลยตอนเนี้ย ข่าวใส่ไข่